เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เทศกาลตรุษจีนปีนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายคนคงจะเห็นถึงเรื่องของการรักโลก แล้วก็เพื่อความยั่งยืน
ไม่ว่าจะเป็นการปรับกิจกรรมต่างๆทั้งการงดจุดประทัดนะคะเพื่อเป็นการลดมลพิษเรื่องของการแจกแตะเอียหรือว่าอั่งเปาก็ทำได้แบบรักโลกนะคะ
โดยเฉพาะการแจกแต๊ะเอียแบบออนไลน์ที่กำลังมาแรงในยุคปัจจุบันนี้
การมอบแต๊ะเอียในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะหรือว่ามีอั่งเปาที่เป็นซองแดงๆเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเทศกาลนี้เพราะว่าความเชื่อที่ว่าสีแดงเป็นสีมงคลสีของความโชคดีและก็ความเจริญก้าวหน้า
แต่รู้ไหมคะว่าในแต่ละปีนั้นการทำซองตรุษจีนเนี่ยจะต้องมีการตัดต้นไม้จำนวนมากเพื่อมาผลิตซองอั่งเปานะคะ
จากข้อมูลขององค์กรสิ่งแวดล้อมเพื่อการกุศลในฮ่องกง ระบุว่าเทศกาลตรุษจีนในแต่ละปีนะคะ จะมีการตัดต้นไม้กว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ต้น
นี่เป็นจำนวนแค่ฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์สิงคโปร์เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม ซึ่งซองอั่งเปานั้นถือว่าเป็นการสร้างปริมาณขยะให้โลกเป็นจำนวนมาก
อย่างในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ซองอั่งเปากลายเป็นขยะมากกว่า หนึ่ง ล้านตันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนเคล็ดลับตรุษจีนนี้ใครที่อยากจะรักโลกนะคะ ควรเริ่มต้นด้วยการเลือกซองอั่งเปาที่ผลิตจากวัสดุที่เป็นวัสดุรีไซเคิลนะคะ
หรือว่าการหลีกเลี่ยงกระดาษเพื่อความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการตัดต้นไม้ และก็มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ส่วนการมอบแต๊ะเอียนะคะเพื่อเป็นการรักสิ่งแวดล้อมหรือว่ารักโลกค่ะอาจจะเปลี่ยนวิธีการโดยการมอบแต๊ะเอียแบบออนไลน์นะคะ
ด้วยการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันธนาคารต่างๆ
สามารถทำได้ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้

เพิ่มความสะดวกสบายป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคด้วยนะคะ
ใครที่สนใจในเรื่องของการแจกอังเปล่าแบบทองคำ
ก็ทำได้เช่นกันเป็นการ up skill ในการแจกอั่งเปากันหน่อยค่ะ
เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะได้อั่งเปาทองคำเช่นเดียวกัน
ยังไงก็ลองดูนะคะว่าวิธีการเหล่านี้
ก็เป็นวิธีการในการแจกอั่งเปาหรือว่าแต๊ะเอียน
ช่วงเทศกาลตรุษจีนแบบลักโลก
และที่สำคัญมีร้านทองหลายร้านในช่วงตรุษจีนนี้
ที่มีการเตรียมอ่างเปล่าที่เป็นทอง

ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ